คุณผู้ชมคลิปต่อไปนี้นะคะให้คุณผู้ชมดู

คือมีกลุ่มลูกค้าเนี่ยค่ะเขาไม่พอใจ
พนักงานของบริษัทขนส่งบริษัทหนึ่ง
จนน้องพนักงานกองลงไปกับพื้นเลย

เริ่มมาก่อนมากันคนสองคนก่อน
นี่คือบริษัทขนส่งเอกชนที่นครชัยศรีนครปฐมนะคะ
จะเห็นว่าลูกค้าสองคนเดินเข้ามาชี้หน้าด่าพนักงาน
ด่าไปด่ามาแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วย
หลังจากนั้นค่ะชายหญิงเดินเข้ามาสมทบอีกสี่

เนี่ยเริ่มตบกันแล้วต่อยหน้ากัน
จิกหัวพนักงานตบไปสองสามที
แล้วหลังจากนั้นเพื่อนที่มาด้วยเนี่ยนะคะ
เข้าไปรุมตบกันชุนละมุนต่อหน้าพนักงานคนอื่นในร้าน
คนอื่นเขาก็ยืนมองอะค่ะด้วยความตกใจค่ะ
ทั้งจิกทั้งตบแบบนี้
กลุ่มลูกค้าหัวร้อนที่มาด้วยกันค่ะเขาก็ไม่ยอมนะ
นานด่าทุกคนเลยบอกว่าอย่าเข้ามายุ่งนะ
แล้วก็พากันรุมทำร้ายพนักงานสาวคนเดียว

น้องลงไปนอนกองกับพื้นเลย
หนักที่สุดคือถูกเก้าอี้ทุ่มใส่ค่ะ
อกจากนี้ยังมีผู้หญิงอีกหนึ่งคนเข้าไปจิกหัว
แล้วก็ต่อยเธอซ้ำหลายครั้ง

บอกว่าฝ่ายผู้ก่อเหตุมาส่งของ
แล้วพนักงานหญิงผู้จำไม่ถูกหู
เลยกลับไปตามพวกมารุมทำร้าย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตอนสายปลายเหตุที่แท้จริงเราไม่ได้ยินเสียงอะ

แต่ว่าการบุกเข้าไปทำร้ายร่างกายคนอื่นแบบนี้
ถือว่ามีความผิดนะคะและมีหลักฐานแบบนี้ด้วย
หลายคนแนะนำให้เอาคลิปไปแจ้งความ

และยังเป็นการรุมทำร้ายร่างกายกันอีกด้วยค่ะ
ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าต้นสายปลายเหตุเกิดจากอะไร